คุณผู้ชมคะไก่เซเว่นตายแล้ว

แต่เขาคือคนร้ายที่เข้าไปในร้านเสริมสวยที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
พยายามเข้าไปจะขโมยของไปลักทรัพย
แต่ปรากฏว่าตำรวจตามไปเจอได้ทัน
ไก่เซเว่นเนี่ยหนีออกจากจุดแรก
เข้าไปในบ้านของชาวบ้าน

หลังจากนั้นตำรวจก็พยายามติดตามเรื่อยมานะคะ

ไปจับเด็กอายุแปดขวบตอนนั้นโดนยิงแล้วนะ
จับเด็กอายุแปดขวบเป็นตัวประกัน
แต่ดูเหมือนว่ากรรมจะตันตามทัน
เพราะจังหวะที่จับน้องเป็นตัวประกันเนี่ย

แล้วเท้าไปสะดุดฝาท่อล้มลง

ชาวบ้านรุมประชาธรรมกลายเป็นภาพนี้ค่ะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชปากใต้นะคะ
ตอนแรกเข้าไปในร้านเสริมสวยก่อน

นายพงศักดิ์เจษดารมอายุสี่สิบปี

เกิดการดวนปืนกับไก่เซเว่นขึ้น

ปรากฏว่าไปเจอเด็กแปดขวบจับเด็กแปดขวบเป็นตัวประกัน
จังหวะที่ถอยหนีการจับกลุ่มของตำรวจเนี่ย
ไก่ไปสะดุดฝาท่อก็เลยทำให้ล้มลง

พอล้มเสร็จปุ๊บตำรวจเข้าไปจับกลุ่มแบบนี้ค่ะ
ชาวบ้านเองก็เข้าไปรุมประชาธรรม
ไก่เซเว่นได้รับบาดเจ็บนะคะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายไม่รอดค่ะเสียชีวิตค่ะ
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบเพิ่มเติมบริเวณจุดเกิดเหตุ
ไปพบอาวุธปืนขนาดเก้ามิลลิเมตรจำนวนหนึ่งกระบอก
แล้วก็อาวุธปืนขนาดจุดสามแปดไทยประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอก
ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดเป็นของคนร้ายนะคะ
ทีนี้เรื่องราวที่เกิดขึ้นก็ถามกันต่อเอ๊โรสลิน
สรุปแล้วไก่เซเว่นชื่อนี้ได้แต่ใดมา
พลตำรวจตรีสนทิชัยอาวัฒนกุลเทพ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า
คือไปตรวจสอบประวัติแล้วไก่เซเว่นเนี่ยที่มีฉายาว่าเซเว่นเนี่ย
เพราะว่าเคยมีประวัติก่อเหตุลักษัพชิงทรัพย์มาอย่างโชคโชน
ในร้านสะดวกซื้อหรือร้านเซเว่นเอลเว่น

ก็เลยกลายเป็นที่มาของไก่เซเว่น
แต่ว่าถูกจับกลุ่มดำเนินคดีเข้าคุกไป
พอพ้นมาจากคุกก็ออกอีกแล้วออกลาอีกแล้ว
ตระเวนก่อเหตุลักษัพในหลายพื้นที่

ที่ได้ก่อเหตุลักษัพแบบนี้
เพราะว่าตำรวจยิงแล้วก็ตายในที่สุดค่ะ